ส่วนเหตุการณ์ต่อไปขาใหญ่ตัวตึงนครนายกพาพวกออกมาหนีเที่ยวไปเลย

ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมทั้งตัว

พาพวกหนีเที่ยววิ่งวิ่งแหกออกมาเลย

ลุงหมูสาริกานะคะผู้ก่อตั้งชมรมคนรักสัตว์ป่า
และผู้ก่อตั้งทีมอาสาช่วยเหลือสัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ช่วงสามทุ่มกว่าคืนก่อนว่า
พลายงาเดียวช้างหนุ่มแห่งพื้นป่าเขาใหญ่นะ
นำทีมน้องอีกสี่ตัว
ไปเที่ยวในหมู่บ้านสาธิกาจังหวัดนครนายก
พาพักพวกหนีเที่ยว
ใช่ไปเที่ยวในหมู่บ้านสาธิกานครนายก
ทีมผลักดันช้างป่ากลุ่มเพื่อนช้างก็ช่วยกันเข้าดูแลเลยนะคะ
ตัวที่นำหน้าตัวใหญ่เด่นกว่าคนอื่นตัวตึงเนี่ยนะ
นั่นแหละพลายงาเดียวหัวโจก หัวโจกเลยพาเพื่อนเที่ยวเนี่ยหนีเที่ยวตอนกลางคืนเนี่ย โอ้โหหัวโจกพา

ผมไม่กล้านำใครเขาหรอก
นำหน้าเนอะคุณอยู่หลังท้าย

จริงหรือเปล่าคอนเสิร์ตอะไร
มากันแบบนี้นะคะจะวิ่งไปบนบกก็กลัวจะหนีไม่พ้น

พลางตัวไงเดี๋ยว อาจจะพายงาเดียวอาจจะบอกน้องๆว่า
เฮ้ยพวกเธอดำน้ำไปนะ
เพราะว่าเราจะต้องหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นอดเที่ยวเลยนะคืนนี้

สนานกันไปดีแหละนะนะคะ

ผลักดันกลับสู่พื้นที่ได้นะคะ

เอาล่ะเอาเป็นว่าดื้อจริง
นะชอบหนีเที่ยวตอนกลางคืน

ต้องชวนเพื่อนไปตลอดเลย